ขั้นที่สอง หมื่นห้า

และขั้นสุดท้ายขั้นที่แปดครับ หนึ่งแสนบาท

ตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับ

มีรายน้ำดังต่อไปนี้นะครับ
คุณเป๊กผลิตโชค คุณตั๊กสิริพร
คุณก้องปิยะแล้วก็คุณเจินเจินนะฮะ

สวัสดีครับ ผมเป๊กผลิตโชคนะครับ

ทุกคนคงจะเคยได้ยินวัน
Valentine's Day แล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า
บางคนอาจจะยังไม่รู้จักวัน White Day
นะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาถามว่า

วัน White Day เนี่ยนะครับ ตรงกับ

วัน White Day ตรง กับวันที่เท่าไหร่นะครับพี่ รู้ไหม

ผมว่าน่าจะอยู่ใกล้เคียงกันหรือเปล่า

สิบห้าเงี้ยเดือน ของสิบ สี่มีนา โอ้ยยาก อะวันเนี้
โอเคแปลว่าข้อนี้ต้องมีการใช้ดาวแน่นอน

ขอคำตอบที่ยังไม่ใช้ดาวหนึ่ง
คำตอบก่อนครับ ข้อหนึ่งครับ

ใกล้เคียงกับ สิบสี่กุมภาพันธ์ อ่าก็เลย เป็นสิบห้ากุมภาพันธ์นะครับใช่ ใช่ผมผมผม ผมผมน่าคิดอย่างนั้นก็แอบคิดเหมือนกันนะ

ดาวหนึ่งดวงดวงแรกเอามาตอบคำตอบเพิ่มที่ข้อไหนดีครับ
เอาเป็น สิบสี่ มีนาคมครับ

ขอให้อยู่ในระหว่างวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ

ถึงจะมีโอกาสได้เล่นต่อและได้สะสมเงินรางวัลด้วยนะครับ

ห้าดาวที่สองนะครับผมมาครับ
แล้วก็มีน้องนิวจิ๋วนะครับ มีคุณชัยยามิตรชัยนะครับ แล้วก็มีอาจารย์วันชัย
ผม ว่าเอา เอาเอานิวจิ๋วดีกว่า พัฒนา ตัดเถอะ

โอเคได้ได้ นิวจิ๋วที่ไปทางไปทางเราสองคนถนัด

สวัสดีค่ะนิวจิ๋วนะคะวันนี้เราสองคนมีคำถามอยากจะถามค่ะ
จะบอกว่าทุกคนเนี่ยรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าเราสองคนเนี่ยมาจากเชียงใหม่ค่ะ
คนเจียงใหม่เจ้า อ่าถามมาอีกค่ะ เจ้า ดังนั้นคำถามมีอยู่ว่า
อยอะไรสูงที่สุดในจังหวัดเจียงใหม่เจ้าดอยอะไรคะ
เดากันมานะคะ เอาละคำถามมาแล้วนะครับไม่น่าจะยาก
เหมือนจะรู้คำตอบนะดอยอะไรที่สูงที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
มีดอยสุเทพนะฮะดอยอินถนนเมื่อกี้พูดออกมาด้วยนะครับ
มีดอยแม่สลองแล้วก็ดอยอ่างขางนะครับ มั่นใจไหม ข้อสอง
กี่เปอร์เซ็นต์ เป็นข้อแสนเลยได้ปะ
เป็นคนจังหวัดใกล้เชียงใหม่ด้วยนี่ เป็นคนลำปางครับ
อยู่ลำปางนะ ตอบแล้วนะครับว่าดอยอินทนนท์นะครับ
ตอบอย่างมั่นใจว่าข้อสองดอยอินทนนท์ และ ไม่ใช้ดาวด้วยตอบผิดนี่ อายทางบ้านมากเลยนะ
ไม่ใช้ดาวด้วย นะ ไม่ใช้ดาวนะ ตอบผิด นี่อายพ่อแม่เลย ครับไม่ใช่ครับ
เอาละถ้าไปใช้มั่นใจไปฟังเฉลยเลยครับ เฉลยค่ะ ดอยนี้นะคะ
ไม่ใช่แค่สูงที่สุดในเชียงใหม่ แต่สูงที่สุดในประเทศด้วยซ้ำไป
บอกเลยว่าคือดอยอินทนนท์ค่ะ
ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าคุณเล่นต่อคุณไปเล่นขั้นที่สาม
ถ้าตอบผิด เงิน หมื่นห้าพัน บาทก็ไม่ได้ด้วยนะครับ
แต่ถ้าหยุดตอนนี้ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนกลับบ้าน
จะหยุดหรือเล่นต่อดีครับ อ้าวไปสิ ไปสิ ต่อเลย พี่เล่นต่อหรือหยุดอะ
เราเหลือดาวทั้ง สองดวง เรื่องผมว่าผมไปต่อเลยอะ อ่า
มันต้องอย่างนี้ ต่อไหมครับ นี่มามาลุยต่อเลยนะครับ ต่อครับ
ต้องอย่างนี้ คนแรกคุณอ๋อมสกาวใจนะครับ หญิงลีจ้า
คนที่สองนะฮะคุณต้อยหมวกแดงนะครับแล้วก็คนที่สามหญิงลี
เอา พี่อ๋อมไหม เป็นพี่พี่ พี่อยากได้พี่อ๋อมนะ หลาก หลายเลย พี่เอาใครอะอ๋อมกับพี่หญิงลี
พี่อ๋อมเป็นคนตลก อืม คุณอ๋อมสกาวใจครับ
คำถามของคุณอ๋อมเชิญครับ สวัสดีค่ะ อ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ค่ะ
คำถามมีอยู่ว่า ค้างคาว ตัวที่เล็กที่สุดในโลกนะคะ
ชื่อว่าค้างคาวกิติอ่า ถามว่าค้างคาวกิติเนี่ยนะคะ
ถิ่นกำเนิดของเขา อยู่ที่จังหวัดอะไร?
แล้วอ๋อมอยู่ดีก็ถามเกี่ยวกับ ค้างคาวอย่างเงี้ย อยู่ดีก็ค้างคาว มาแล้ว อ๋อม อ๋อมเกี่ยวอะไรกับค้างคาวอะไร เนี่ ย
โอเคงั้นก่อนใช้ดาว
ผมขอคำตอบหนึ่งคำตอบก่อนที่ยังไม่ใช้ดาวครับ

ครับข้อสองตอบมาแล้วครับว่า
จังหวัดกาญจนบุรีนะครับใช้ดาวดวงที่หนึ่งครับ

แปะไว้ที่ข้อสามครับจังหวัดสระบุรีนะครับ
ผมต้องถามตามหน้าที่นะครับว่า

จบตรงที่คำตอบจังหวัดกาญจนบุรี

ถ้าข้อนี้ตอบถูกมีโอกาสได้ไปเล่นต่อในข้อ สามหมื่น
แต่ถ้าตอบผิดกลับบ้านมือเปล่านะครับ
เอาใจช่วยให้ผ่านข้อนี้ไปได้นะครับ

ค้างคาวกิตตินะคะ ถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ที่จังหวัด

สุดยอดสุดยอด

เป็น จังหวัด ที่ทั้งสอง ท่าน คิดไว้แต่ แรกๆเลยนะฮะ พี่ พี่เก่งมาก อืม พี่เก่งมาก
กาญจนบุรีเอาละผ่านข้อนี้ไปได้แล้ว

ตอนนี้เอาใจช่วยให้เลือกดีๆ

มาดูครับว่าขั้นต่อไปพีระมิดของเรามีใครอยู่บ้างครับ
ท่านแรกนะฮะคุณนาตาลีเดวิสนะครับ

แล้วก็คุณกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่

เห็นหน้าตาอย่างนี้นะครับผมชอบเล่นของเล่นแล้วก็สะสมด้วยนะครับผม
มีคำถามเกี่ยวกับของเล่นจะมาถามครับ ถามจริงๆไม่ใช่เล่นๆ
โยโย่ก่อนที่มันจะเป็นของเล่น
มันถูกใช้เพื่อวัตถุประสงค์ใดมาก่อนครับ
โยโย่ อ่านั่นแหละโยโย่ โยโย่ที่มันอ่าอย่างเงี้ยอย่างงี้โยโย่อย่างงี้นะอ่า ลูกข่าง
ตอนนี้ ใจไปอยู่ที่สะกดจิต นะ

ผมคิดว่าชั่งน้ำหนักปะ

โหนี่เสียงแตกแล้วว่ะ
แตกแล้วต้องตัดก่อนต้องตัดก่อน อ่า

กดจิต สะกดจิตมีความ

เพราะว่ามัน เป็นการ มันมีลูกถ่วงใช่ไหมใช่มันเป็นลูกกลม
แล้วก็ให้มองแล้วต้องโฟกัสไปที่เนี้ยแล้วมันก็จะไปเรื่อยเลย

ตอนนี้เหมือนกับว่าจะเลือกสะกดจิต ใช่ครับ

แต่ว่าดาวหนึ่งดวงเท่านั้นที่เราจะแปะ
ที่จะแปะแล้วจะถูกหรือเปล่าในสองข้อที่จะเลือกเนี่ยนะฮะ

งั้นผมขอให้ตอบก่อนหนึ่งคำตอบก่อนแล้วกันนะครับ

ดาวก็ควรจะใช้อะเนอะเหลือแค่ดวงเดียวนะ

แต่ว่าจะใช้แปะที่ไหนระหว่างนำทางล่าสัตว์หรือชั่งน้ำหนักดีครับ

แต่ของเป้เนี่ยตอนแรกเหมือนลังเลระหว่างล่าสัตว์กับชั่งน้ำหนักใช่ไหมฮะ
ตอนนี้จะตัดสินใจแปะดาวหนึ่งดวงสุดท้ายนี้ที่ไหนดีครับ

มั่นใจนะครับแค่สองคำตอบนี้นะครับ
ถ้าตอบ มา ว่าเป็นล่า สัตว์ หรือสะกดจิต จริงเห รอพี่ สาม หมื่น

สามหมื่น แต่ถ้าไม่ใช่นะฮะ

บาทหรือไม่ใช่ล่าสัตว์หรือสะกดจิตหรือไม่ครับคุณก๊อฟ
เคยใช้เพื่อการล่าสัตว์มาก่อนครับ สุดยอดโอ้สุดยอด โอ้ยเกือบแล้ว ผมเห็นไหม ผมบอกแล้ว
ผมบอก แล้วมันต้องใช้ล่าสัตว์ ตอนนี้ นะฮะ ได้แล้วแน่นอน สามหมื่น บาท ยินดีด้วยยินดีด้วยโอ๊ย จะหยุดหรือเล่นต่อ โอ้ยหยุด ไม่ต้องถามถามแล้วให้ตอบเองว่าหยุดหรือเล่น
หยุดหรือเล่นต่อครับ มีลังเลมีลังเลมี ลังเล นะฮะ อ่าหยุดแล้วตัดสิน เล่นต่อเล่นต่อโอ้เล่น หยุดหยุดแล้วครับ หยุด แล้ว สนุกสนุกบอกแล้วสนุก
ใจหยุดแน่นอนดาวก็ไม่เหลือแล้วนะครับนะฮะคง ครับ

อยแล้วด้วยนะครับ ได้ไปตอนนี้ สามหมื่น บาท มามาเชิญ เลยฮะ เชิญครับ บอกแล้ว ว่าคุณจ๊ะจ๋านี่ทั้งข้อมูลทั้งการ สุด ยอด สุดยอด เชิญค่ะ

สวัสดีครับ

หนูไม่อยากได้พี่ โอ้พี่ป๋อง

โปรดติดตามตอนต่อไป